คุณผู้ชมคะมีเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทองนะคะ
มีคุณยายวัยเก้าสิบสองเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
และจากการตรวจสอบสภาพศพของคุณยายอะค่ะโอ้โหมีบาดแผลเต็มตัวเลยนะคะ
โดยเฉพาะที่ศีรษะถูกของมีคมฟันเข้าที่ศีรษะหลายแผล
แล้วก็ที่ตัวก็มีบาดแผลด้วยคือเบื้องต้นเนี่ยค่ะ
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่สิ่งแรกเลยที่ทางเจ้าหน้าที่สงสัยก็คือ
สงสัยคนในบ้านนี่แหละอาจจะเป็นคนในบ้านนี่แหละที่ก่อเหตุ
แล้วคนในบ้านมีใครบ้างก็มีลูกชายของคุณยายครับ
แล้วก็มีลูกสะพ้ายปัญหาคือลูกชายกับลูกสะพ้ายเนี่ยค่ะ
เมาไม่รู้เรื่องเลยค่ะคุณยายคือตายนะแต่ลูกชายกับลูกสะพ้ายเมาแบบ
พูดจาวกวนวกไปวนมาพูดไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำครับ
อันนี้คือภาพช่วงค่ำเมื่อวานตำรวจสพเมืองอ่างทองไปตรวจสอบนะคะ
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองด้านล่างเนี่ยเลือดนองเต็มพื้นเลยค่ะ
ซึ่งก็เลือดเนี่ยมันหยดมาจากพื้นไม้ด้านบน พอขึ้นไปดูด้านบน
พบศพคุณยายนะคะคุณยายสวงจันประดับอายุเก้าสิบสอง
จมกองเลือดอยู่ใส่ผ้าถุงสีน้ำตาล
ถูกของมีคมทำร้ายที่ศีรษะมีแผลตั้งหลายแผลที่ตัวมีแผลถูกแทงอะค่ะ
ด้านหลังกับที่ด้านข้างลำตัวใกล้ใกล้ศพมีมีดทำครัวตกอยู่เล่มหนึ่งนะคะ
แล้วก็มีตะกร้าเป็นตะกร้าพลาสติกอะค่ะแล้วมีดก็อยู่ตรงนั้นด้วย
ตู้ยาสามัญประจำบ้านก็ตกลงมาอยู่ที่พื้น ถามว่าคุณยายอยู่กับใคร
คุณยายอยู่กับลูกชายนะคะลูกชายชื่อว่านายสุรศักดิ์จันประดับอายุห้าสิบเอ็ด
แล้วก็มีลูกสะพ้ายอยู่ด้วยค่ะนางสาววันนาแก่นจันทึกอายุห้าสิบหก
แต่ประเด็นคือคู่นี้เมาค่ะตอนที่ตำรวจไปถึงยังเมาอยู่เลยนะคะ
ลูกสะพ้ายยังด่าสามีอยู่เลยอะค่ะ แล้วตัวสามีก็คือตัวลูกชายคุณยายก็ยังพูดไม่รู้เรื่อง
นายสุรศักดิ์บอกแบบนี้นะคะบอกตอนเกิดเหตุผมไม่อยู่
กลับเข้ามาตอนเย็นเย็นบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านสองชั้น
ผมมายืนอยู่หน้าบ้านส่วนภรรยานั่งอยู่ที่หัวบันได
ภรรยาก็นั่งเมาอยู่ที่บันไดนั่นแหละแล้วผมก็สังเกตเห็นว่าอ้าว
อะไรมันหยดลงมาจากพื้นไม้ชั้นบนเลือดหยดลงมาจากชั้นสอง
เลือดเหรอฮะ เออเลือดหยดลงมาก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยไปตามญาติที่เป็นผู้ชายอีกคนนึงช่วยขึ้นไปดูบนบ้านว่าเกิดอะไรขึ้น
พอขึ้นไปนายสุรศักดิ์บอกว่าผมตกใจมากแม่ผมนอนตายอยู่ข้างบน
แล้วเลือดมันหยดลงมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ
กลับเข้ามาบ้านก็ ก็พอเปิดประตูเข้าไปในห้องไอ้ใต้ถุน

อ่าเล่าไปเลยเหตุการณ์ แล้วก็

มันรู้ว่ามันมีอะไรที่ผิดปกติ

แล้วก็ ใช้ความคิดว่าจะทำไงดี

ด้านหลานชายค่ะนายสุภเริกอายุ
หก บอกว่าบ้านหลังนี้เขาก็อยู่กันเนี่ยแหละสามคน
ก็คือมีตัวผู้เสียชีวิตลูกชายกับลูกสะพ้าย
ซึ่งผู้เสียชีวิตเขาก็สายตาไม่ค่อยดีนะคะ
หูตึงด้วยค่ะลูกก็ให้อยู่แต่ในบ้านไม่ให้ออกไปไหน
ลูกสะพ้ายกับลูกชายก็เมาตลอดเลยเมากันทีไรก็ตีกันตลอดเลย
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจหาพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุก็คือในบ้าน
แล้วก็นำตัวลูกชายกับลูกสะพ้ายไปสอบปากคำเพื่อขยายผล
เพราะตำรวจเขาก็สงสัยคนในบ้านนี่แหละว่าไม่ใครก็ใครต้องเป็นคนก่อเหตุนะคะ
เราส่งคุณคารินกระมุดโยธินทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
วันนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ไปเก็บหลักฐานเพิ่มนะคะ
ที่ห้องด้านล่างเป็นห้องของลูกชายกับลูกสะพ้ายของผู้เสียชีวิต
รวมถึงไปตรวจดูชั้นบนที่เป็นที่นอนของผู้เสียชีวิตด้วย
ตำรวจและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปเจอสิ่งนี้ค่ะ
แล้วมันมีรอยคราบเลือดติดอยู่นี่ค่ะภาพขวามือนี้นะคะครับ
ตำรวจก็เลยนำไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ทีนี้ค่ะก็ไปที่สพเมืองอ่างทองนะคะตำรวจเนี่ยนำตัวลูกสะพ้ายไปสอบปากคำ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะพาไปโรงพักยังเมาค้างอยู่เลยยังพูด
ไม่รู้เรื่องวกไปวนมาส่วนนายสุรศักดิ์ลูกชายของผู้เสียชีวิต
ก็ถูกสอบปากคำคือสอบปากคำอย่างละเอียดทั้งคู่
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรไหมตัวลูกสะพ้ายเขาอ้างแบบนี้
เขาบอกว่าเขานั่งดื่มเหล้าอยู่ใต้ถุนบ้านแล้วก็ไปหลับ
อยู่ดีเห็นของเหลวอะไรก็ไม่รู้หยดลงมาจากชั้นสองของบ้าน
เอาผ้าไปเช็ดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจนสามีกลับมาถึง
แล้วขึ้นไปดูด้านบนก็เห็นว่าแม่สามีเสียชีวิตอยู่ด้านบน
ใช่ไหมคะ ค่ะก็เหมือนปกติแล้วก็คิดว่าเป็น เยี่ยวหรือกระโถนของแกนะคะ แต่ เป็นไอ้น้ำตู้เย็นน้ำหยด แต่จริงๆ แล้ว แล้วรู้แล้วรู้หรือยังว่ามันเป็นเลือดรู้ได้ไง อะแล้วรู้ยังไง ไม่ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ค่ะก็เอาผ้าไป เช็ดแล้วก็เอาไอ้ มันเป็นเสื่อน้ำมันใช่ไหมคะ
ปกติค่ะว่าว่าเออวางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไป
ปกติก็จะไปล้างไปฉีด

ถ้ามันหยดหรือว่าเยี่ยวอะไร
ก็อยากจะพูดถึงปกติก็จะคุยกับแกตลอดนะคะ
เวลาเออยายเอาผักมาให้
ไม่อยู่ก็เสียใจค่ะ
เพราะไม่รู้ว่าแกตายจริงค่ะ
ศพยังไม่เห็นเลยว่าตายแบบไหนค่ะ
พอดีตำรวจไปก็มาอันนี้
แต่ลูกสะพ้ายคนนี้ให้ข้อมูลเพิ่มแบบนี้นะคะ

มีผู้ชายคนนึงชื่อว่านายสุเทพ
เป็นญาตินี่แหละเข้ามาที่บ้าน

เหมือนทะเลาะอะไรกันอยู่แต่จำไม่ได้ว่ากี่โมง

ตัวลูกสะพ้ายเมาพูดจะให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้
แต่นายสุเทพบอกว่าโอ้โหผมไม่เกี่ยวเลยนะ
วันที่เกิดเหตุเนี่ยผมเข้ามารอบเดียว
ก็คือช่วงที่ลูกชายของผู้ตายไปตาม
ว่าช่วยไปดูบนบ้านหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น
เลือดหยดลงมาแล้วก็เจอศพผู้ตายนั่นแหละ
ก่อนหน้านั้นผมไม่ได้เข้าไปในบ้านหลังนั้นเลย
ที่ลูกสะพ้ายอ้างว่าเอาเงินไปให้คุณยายเนี่ย
คือจริงแล้วเนี่ยผมไม่ได้เอาเข้าไปให้

คือทุกเดือนก็เอาเงินไปให้ในมือคุณยายเองจริง
เพราะไม่อยากจะฝากไว้กับลูกชายหรือลูกสะพ้าย

แต่วันนั้นวันที่คุณยายตายผมไม่ได้เข้าไป
ยอมรับว่าส่วนตัวสงสัยลูกสะพ้ายนั่นแหละ
ลูกสะพ้ายที่โยนมาให้ผมว่าเอ๊ะผมเข้าไปแล้วก็ไม่รู้
มีเสียงทะเลาะอะไรกันผมไม่เกี่ยวจริง
ผมมาสงสัยลูกสะใภ้ว่าเมาจนขาดสติแล้วก่อเหตุหรือเปล่า มันไม่ได้ตอนเหตุการณ์นี้นะที่เอาเงินไปให้เนี่ย มันไม่ใช่ คือผมเนี่ยไปให้ทุกเดือน เมื่อวานเข้า อ๋อ อ๋ออืมแต่เมื่อวานได้เข้าไปไหมพี่
ไปก็ไป ไอ้แอร์เนี่ยมันไปตาม ว่า ไปดูแม่หน่อย นั่นแหละ ไป ตาม อ๋ออ๋อไป ตามตอนตอนเกิดเหตุแล้ว อ๋อ ที่ ที่พี่วรรณาบอกว่าเมื่อวานพี่ก๊อตเอาเงินเข้าไปให้อันนั้นอะเมื่อวานยังไม่ได้เอาเข้าไป เข้าไปให้ อ่าอ่าครับครับ พูดอ่ายังพูดวกวน ไม่มัน มัน อันนี้ผมไม่ได้ว่าแก้ตัวอะไรนะ เป็นคนเมาแล้วพูด ไม่มี เออนั่นแหละนั่นแหละ
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตค่ะนางสงบอายุห้าสิบ
บอกว่าปกติตัวเองอยู่ราชบุรีไม่ค่อยได้มาที่อ่างทอง
ล่าสุดก็เห็นน้องสะพ้ายเอาแต่เมาอย่างเดียวเลย
สงสัยน้องสะพ้ายเหมือนกันนี่นะคะสงสัยน้องสะพ้ายเหมือนกัน
เพราะว่าน้องชายก็คือลูกชายที่อยู่บ้านเดียวกันกับผู้เสียชีวิตนะคะ

ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะเห็นล่าสุดบอกว่า
รู้แล้วว่าใครเป็นคนก่อเหตุนะคะครับนี่มีการขออนุมัติศาลออกหมายจับอะค่ะ
ก็ลูกสะพ้ายนั่นแหละฮะท่านผู้ชมครับโอ้โหแล้วคุณยายแกเก้าสิบสองปีแล้วนะครับ
ล่าสุดเนี่ย สพเมืองอ่างทองขออนุมัติศาลจังหวัดอ่างทองออกหมายจับ
นางสาววันนาแก่นจันทึกวัยห้าสิบหกปีลูกสะพ้ายของผู้ตายแล้วนะครับ
ภูมิกับการสพเมืองอ่างทองนะครับแล้วก็พนักงานสอบสวน
ได้สอบปากคำ ผู้ต้องสงสัยที่แรกเป็นผู้ต้องสงสัยนะตอนนี้เป็นผู้ต้องหาแล้ว
ออกหมายจับแล้วนะฮะคือคาดว่าช่วงเกิดเหตุน่าจะเมานะครับ
เพราะว่าคู่นี้เขาทะเลาะกันประจำอยู่แล้วลูกสะพ้ายกับทางแม่ผัวนะครับ
คาดว่าจะเมาแล้วก็อาจจะลงมือก่อเหตุไปจนคุณยายแกเสียชีวิต
สารอนุมัติหมายจับนางสาวนาในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ทีนี้ก็ต้องขยายผลกันต่อสอบสงสอบสวนกันต่อว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างไรกันแน่แล้วจะมีคนอื่นร่วมเหตุการณ์อะไรด้วยหรือไม่อย่างไรนะฮะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ออกหมายจับแจ้งข้อหาเรียบร้อย ฆ่าผู้อื่นโดยไม่เจตนา นะฮะ ค่ะ